ท่านผู้ชมครับตอนนี้ตำรวจที่หนองคายก็กำลังเร่งคลี่คลายคดีนี้อยู่นะครับ
คดีที่นางอลิสราโพธิราชอายุสามสิบสี่ปีนะครับถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเข้าหนึ่งนัดที่กลางหลัง
แล้วก็เสียชีวิตค่ะนะฮะตอนที่ถูกยิงเนี่ยอยู่ที่บ้านบ้านอยู่ที่บ้านโนนทงชัยตำบลสะไคร
อำเภอสะไครจังหวัดหนองคายนะครับอยู่กับสามีสองคนสามีชื่อนายสมพรอายุสามสิบแปดปีนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะฮะเขาปฏิเสธทุกอย่างนะครับ
บอกว่าไม่ได้ทำร้ายภรรยาอยู่ดีดีใครมายิงก็ไม่รู้
ขนาดเมื่อวานนี้แม่ของนายสมพรรู้ข่าวเนี่ยว่าลูกสะพ้ายถูกยิงตายมาถึงที่บ้าน
นะก็พยายามบอกกับลูกชายบอกโอ้โหคือถ้าทำจริงก็รับสารภาพเถอะลูกอืม
เนี่ยแต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำแล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า
เป็นเรื่องบาดหมางที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่ง
เคยมีแพ้ของเพื่อนบ้านเนี่ยมากินต้นกล้าในนาข้าวของเขา
เขากับนางอลิสลาที่เสียชีวิตภรรยาเนี่ยก็ไปตะโกนไล่
อาจทำให้เจ้าของแพ้ไม่พอใจก็ได้

ฮู้จักนะแหม่กล้าซื้อมาดิบ่ได้ขอกล้า
เพิ่นมาว่าซั่น เว้าฟังกันได้แหมว่าซั่นใหญ่พอแห้งคนเราว่าซั่นก็เว้าว่างั้น วางแผนกันไปเบิดแล้ว ลูกบ่ได้เฮ็ดลูกก็อย่ายอมรับ คันลูกได้เฮ็ดให้ลูกยอมรับ
นี่ฮะเขาบอกว่าอยู่กันสองคนกับภรรยา
อยู่ดีใครมายิงไม่รู้เข้ากลางหลังภรรยาเสียชีวิตเลยนะครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่ไปด้านบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านวันนี้ปิดเงียบครับเพราะว่านายสมพร
สามีของผู้ตายตำรวจเชิญไปสอบปากคำตั้งแต่เช้านะครับ
ส่วนญาติของผู้ตายก็เดินทางมานะฮะอ่า
ก็บอกว่าหลังจากที่ผู้ตายเนี่ย
เมื่อก่อนนี้เขาอยู่ที่บ้านหนองผืออำเภอเมืองหนองคาย
ไม่ไกลกันมากนักกับบ้านที่อยู่กับสามีตอนนี้
พอแต่งงานแล้วก็มาอยู่กับนายสมพรก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย

พ่อแม่ของนางอรุษรานะครับเขาเลิกกันไปนานแล้วนะฮะ
แม่ก็ไปมีสามีใหม่พ่อก็ อยู่ที่เถียงนา
ผู้ตายก็เลยไม่ค่อยมีญาติพี่น้องมีแต่ญาติห่าง
ทราบข่าวก็ตกใจกันมากแต่ก็ยังไม่อยากปรากปรำอะไรใคร
ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวน
ผมก็ได้ยินข่าวผมมาแต่ธุระแต่น้องคายผมก็วิ่งมาเลยครับ
ตกใจเอ้าทำไมมันฆ่ากันอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าใครฆ่านะครับผมก็ ทำไมถึงฆ่ากันได้ไงครับผมก็ อย่างนั้นแหละครับผม
แล้วเขากลับกลับบ้านทางนู้นบ่อยไหมครับ ไม่ไม่กลับครับ
วันนี้ตำรวจสพสะไครยังคงสอบปากคำนายสมพร
สามีผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในฐานะผู้ต้องสงสัยเพราะมีหลายประเด็นที่ยังต้องเคลียร์กันอยู่นะครับ
อย่างเช่นตอนเกิดเหตุสุนัขที่เลี้ยงกันไว้เนี่ยที่บ้านเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกว่าขณะเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงสุนัขเห่าเลย

ใครไปใครมาถ้าคนแปลกหน้ามาดักยิงยังไงมันน่าจะเห่าบ้าง ค่ะ
หรือต่อให้คนแปลกหน้าไม่ได้เข้ามาแต่ยิงมาไกลเสียงปืนดัง
มันก็น่าจะเห่าบ้างทำไมสุนัขตัวนี้มันไม่เห่าเลยนะฮะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ต้องหาก็คือปืนนะตอนนี้ยังไม่เจอปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะฮะ
ปืนของกลางเนี่ยปูพรมค้นหารอบบ้านและรอบพื้นที่ยังไม่เจอ
นายสมพรเองก็ปฏิเสธนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้
รอเรื่องหลักฐานคราบเขม่าวดินปืนในตัวของนายสมพรสามีผู้ตายนะครับ
และยังไม่ตัดประเด็นเรื่องความขัดแย้งอื่นทิ้งนะครับอย่างเช่นที่สามีผู้ตายเขาบอก
เขามีปัญหากับเจ้าของแพะที่เคยปล่อยแพ้มากินต้นข้าวที่เขาปลูกเอาไว้
แล้วก็ไปไล่แพ้เขากับภรรยาเนี่ยไปไล่แพ้ไม่รู้เจ้าของคนนี้จะโมโห
จะโกรธแล้วก็มายิงภรรยาเขาเสียชีวิตหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปไล่สอบสวนต่อ